เป็นไปตามคาดอย่างที่เราคาดการณ์กันเอาไว้จริง ค่ะ
ที่ไปจับลิงในเมืองอะธรรมดาถ้าลิงแบบนี้เราจะเห็นจับกันตามป่าใช่ไหม แล้ว ใช่
ใส่โกงขังน้อยไอ้ไอบไว้กลิ่นเข้าคงหาไม่ได้แล้ว
ไปนะครับตรวจสอบในซอยแสงฟ้าอ้าวมันการข่าวมาแบบนี้จริงๆคือตามมาหลายเดือนแล้วแต่ยังจับตัวไม่ได้
คือคนร้ายเนี่ยจะลงมือกันก่อเหตุแบ่งกันภาคกลางตอนนี้กำลังลงอย่างหนักนะครับ
อยู่ในพื้นที่วัดบ้างสถานที่ท่องเที่ยวตามป่าเขานะครับที่มีลิงสแหมอยู่
เจ้าหน้าที่เขาก็ได้รับการร้องเรียนจากประชาชนมาจนล่าสุดนะครับมาก่อเหตุที่ลบบุรีเนี่ย
จับลิงได้เสร็จปั๊บก็จะเอาไปขายกลุ่มที่รับซื้อไปทำเมนูเปิดพิษดารน่ะ

จริงพี่เบิร์ตคือเขามีคนจีนที่เชื่อไง
ว่าเขาต้องใช้สมองบำรุงสมอง
ถ้าเกิดกินสมองลิงจะช่วยบำรุงสมองตัวเอง

คือเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าน้ำแข็งไปอ่านดูนะ
ประเพณีโบราณเขาบอกว่าจริงต้องเป็นสมองเด็ก

บ้าไปแล้วอย่าไปเชื่อนะครับ

ข้อมูลก็บอกว่าเอาลิงไปทดลองอะไรบางอย่าง
ส่วนใหญ่ก็จะเลือกลิงตัวเล็กนะ
เจ้าหน้าที่เนี่ยแจ้งนะครับรูปภัณฑ์สันธารของคนร้ายแล้ว
ส่วนรถคันก่อเหตุเป็นรถคันเดียวกับ
เป็นรถคันเดียวกับที่เคยใช้ก่อเหตุที่ชัยบาดาน

คาดว่าน่าจะตามตัวได้ไม่ยากนะครับ
ความผิดของผู้ก่อเหตุคุณผู้ชมมาดูกฎหมายนี้หน่อย
กฎหมายสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่าพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหก
โทษจำคุกไม่เกินสิบปีปรับไม่เกินหนึ่งล้านบาททำเป็นเล่น

แล้วก็ความผิดฐานมีไว้ครอบครองซึ่งสัตว์คุ้มครอง
โดยไม่ได้รับอนุญาตจากพนักงานเจ้าหน้าที่
ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินห้าปีหรือปรับไม่เกินห้าแสนบาท
หรือทั้งจำทั้งปรับโทษหนักทั้งนั้น